แน่นอนครับท่านผู้ชมครับท่านกำลังตามเรื่องของเสียแป้งนาโนดกันอยู่แน่
จากที่คนกำลังตั้งข้อสงสัยบอกตายแล้วละมั้งลงจากเขาไปแล้วละมั้ง
วันนี้เปิดปั้งเลย โอ้โห โอ้โหช่วงเย็นที่ผ่านมา
คือสามสิบกว่าวันที่ออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่ว่าหนีออกมานะ ค่ะ
สิบเจ็ดวันตามล่าบนเขาบรรทัศน์ วันนี้เนี่ยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเสียแป้งนาโนด ใช่
ไม่รู้ส่งคลิปนี้มาให้ใครเป็นคนแรกนะแต่มันได้รับการเผยแพร่ส่งต่อกันไปมากมาย ค่ะ
นี่ฮะด้วยหน้าตารูปร่างลักษณะแบบนี้บางคนบอกเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่
ตัวจริงหรือเปล่า เราตรวจสอบให้แล้วค่ะทางฝั่งญาติพี่น้องเขาบอกใช่
นี่คือเสียแป้ง ตำรวจที่พัทลุงเดี๋ยวท่านรอฟังเขาก็บอกว่าเห็นคลิปแล้ว อืม
ใช่ เสียแป้งพูดไว้สี่นาทีครึ่งนะฮะเดี๋ยวมาขยายความให้ให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากเมื่อช่วงแรกเนี่ยช่วงทุ่มหนึ่งได้ฟังไปแล้วให้ฟังอีกรอบหนึ่งฮะ
เต็มเลยครับสี่นาทีครึ่ง สวัสดีครับพี่น้อง
แต่ที่ผมผมนี่เพราะผมอยากให้รู้ว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผมหนึ่งเดียวครับแต่ไม่ได้รับการประกันตัว พี่น้องเล่ว่าความยุติธรรมยังไม่
อายการบอย หรืออายการ
และ ดาบตำรวจ

ธีรวุฒิ และดาบอ่าแล้วจ่าที่เบก สมมิตร นะครับ
สารติ้ง สมใจ
ก็ได้รับการประกันตัวอย่างการตั้งไม่ไม่ฟ้องครับ ตั้งทีเดียวเป็นผู้วางเป็น
วันนี้ผมยอมรับความจริงกับพี่น้อง ทุกทุกคน

วันนั้นอายการบอยเป็นคนตู้มาจ่ายตัวรับประ
ล้านเขา ถูกปล้น
เรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้แจ้งครับ.
เลยแกหลายผมไปกับจนผมไป ไปตึงเจอกับตำรวจกับทีนี้
เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด ตั้งแต่มารู้จักไหมเคยกินเหล้าไหมกับพวกยายาเสพติดกับผมกินผมรู้จัก แต่ผมไม่เคยขายครับไม่เคยกล้า
และยาเสพติดตีว่าพบตีว่า ตำรวจขึ้นมาจุดประทางครับ ยาเสพติดก็เกี้ยวไม่ใช่ของผมครับ อืมตรวจดีนี่เลยแต่
มาฆ่าแล้ว แต่ผมไม่กล้ากับตามเลยคนเดียววิ่งได้เลยครับตีนผม
ผมตื้อแล้วผมยิง ตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิง
ริงเพราะว่า ไปดำเนินคดีแล้วผมจะกลับไปม
แกก็มาดำเนินการตามกฎหมายแล้วอย่าไป
พูดถึงเอาแต่เรื่องผมพอครับพี่น้อง

สี่นาทีนี้เรียกว่าเปิดหน้า ท้าชนได้ ไหมพี่อุ๋ยสวัสดีครับ พี่น้อง
สี่นาทีครึ่งอะ

เหมือนกับฝากบอกเรื่องของ

เหมือนกับมีคนไปเปรียบเทียบเยอะใช่ไหม
รวมทั้งเรื่องของการทำงานของตำรวจเนี่ย
แป้งนาโนตนี่เขาเลยบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบอะไรกับทางคุณทักษิณเขาเลยอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนเรื่องของเนื้อหาสี่นาทีครึ่ง
เสียแป้งนาโนตปรากฏตัวทางคลิปมาเป็นครั้งแรก
หลังจากหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
วันนี้ก็สามสิบสามวันนะ ถ้าล่าบนเขาบรรทัดก็สิบเจ็ดวันนะฮะ ใช่ค่ะเดือนกว่า
คลิปนี้มันทำให้เห็นว่าแน่นอนคือหนึ่งเสียแป้งเขาบอกเขาไม่ได้อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้ว
หนึ่งไม่ได้อยู่บนเขาแล้ว เขาลงมาตั้งแต่วันที่มีการปะทะกับตำรวจบนเขาบรรทัศน์ ค่ะ
แสดงว่าวันนั้นปะทะกันจริงแปดพฤศจิกายนนะฮะสองเขาบอกเขาต้องหนีออกมา
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองตัวเองบอกว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมัน
มันไม่มีความยุติธรรม อ่าถ้าไล่ไปเลยนะฮะ ใช้คำว่าไม่มีอยู่จริง อะ
เสียแป้งเนี่ย เขาเขาอัดคลิปเปิดใจเนี่ย ก่อนอื่นนี่เขาเริ่มต้นด้วยการสวัสดีชาวใต้ทุกคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่า บอกวันนี้ต้องขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจเขา นะ
ทำให้เขาเนี่ยได้มีแรง สู้ต่อไป
นี่นะฮะอ่านี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
โดยบอกว่าที่เขาต้องหนีออกมาเพราะไม่ได้รับความเป็นธรรม
การที่การที่หนีมาเนี่ยเสียแป้งบอกโทษเขาก็ไม่ได้มากมาย
แต่ที่หนีเพราะอยากให้รู้ว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาบอกเขาทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมไปหลายฉบับแต่ไม่เคยได้รับการตอบรับ
ทั้งที่มีคนเกี่ยวข้องมากมายกับเขาก็เอ่ยชื่อไว้หลายคนค่ะนะฮะ
อายการบอยดาบตำรวจธีรวุฒิ สมมิตรนี่นะ จ่าสิบเอก
แล้วก็นายสมชาย หรือประธานติ่ง นี่นะก็เดี๋ยวต้องรอฟัง
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกคนที่ถูกเอ่ยชื่อถึงด้วยนะใช่ค่ะ
เพราะนี่คือคำกล่าวอ้างในการอัดคลิปของเสียแป้งนาโนตซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสถานะของเขาเนี่ย
คือนักโทษชายที่หลบหนีจากโรงพยาบาล
หลังจากเรือนจำเนี่ยส่งเข้าโรงพยาบาลนายชวลิตทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
เสียแป้งบอกว่ามีเขาคนเดียวไม่ได้ประกันตัวแล้วมันยุติธรรมตรงไหน
ความยุติธรรมยังมีไหมนะฮะเสียแป้งบอกในคลิปนะครับ
บอกว่าวันนี้เขายอมรับความจริงนะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ที่เขาอ้างถึงก็คือวันนั้นเขาบอกอายการบอยเป็นคนโทรมาหาเขา
เพื่อให้ไปช่วยหลานบอกว่าหลานเนี่ยถูกอุ้ม
แต่พอไปดูแล้วเนี่ยไปเจอตำรวจกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งตอนแรกนึกในใจอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าหน้าที่แต่ทำไมถึงไม่ยอมแจ้งตำรวจ
พอถามเขาบอกว่าแจ้งตำรวจไปเรียบร้อยแล้วแต่ความจริงไม่มีการแจ้ง
หลังจากนั้นเสียแป้งก็ถูกโยงไปเกี่ยวข้องกับคดีอุ้มเรื่องยาเสพติด
โดยบอกว่าถูกหลอกให้ไปอุ้มใครคนหนึ่งพอไปถึงไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นโจร
เป็นโจรแน่นอนแล้วมาบอกว่าเสียแป้งเนี่ยโดนคดีเรื่องยาเสพติด
ทั้งที่ตัวเสียแป้งยืนยันว่าตัวเขาไม่เคยโดนคดียาเสพติดแม้แต่คดีเดียว
รวมทั้งยาเสพติดที่เจอในวันยิงประทะกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ยาเสพติดของตัวเขาด้วย
นี่เขาอ้างในคลิปนะฮะ เหตุการณ์วันยิงปะทะบนเขาบรรทัศน์ ที่บ้านตระนะฮะ
เสีย แป้งก็ เล่าให้ฟังนั่นเท่ากับว่ายอมรับว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง เป็นเพิ่งแน่นอน ต้องไป
โดยบอกว่าจริงแล้วในวันนั้นเนี่ยตำรวจไม่ได้ไปจับเขานะแต่ตั้งใจจะไปวิสามันเขา
ซึ่งแบบนี้มันเหมือนตั้งใจมาฆ่าแต่วันนั้นเสียแป้งบอกว่าตัวเขาเนี่ยตัดสินใจไม่ยิงต่อสู้
ถ้ายิงสวนไปเนี่ย ตำรวจตายแน่แต่ไม่ยิงเพราะคนที่มาจับเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับเขา
ก็เห็นใจว่าคนเหล่านั้นก็มีลูกมีเมียไม่เชื่อถามคนที่หลบอยู่หลังต้นไม้ก็ได้
ไม่รู้ใครนะเสียแป้งยังบอกว่าความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริงถ้ามีอยู่จริงเนี่ย
ต้องไปเอาอายการบอย กลับไปดำเนินคดีแล้วเขาจะมอบตัวทันที
ถ้าได้ไปอยู่ในคุกด้วยกันเนี่ยนะจะยอมมอบตัว ขอให้คนไทยเนี่ยได้รับรู้กันว่ากฎหมายไทย
นาทีสามสิบวินาทีอย่างที่ท่านได้ฟังไปเต็มเนี่ยก็ได้ฟังไปทั้งหมดแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งทันทีที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกมาปุ๊บแน่นอนทุกคนวิเคราะห์ทันที
ซึ่งเฟรมเนี่ยเป็นแคบคนก็มองว่า
เสียแป้งเนี่ยอยู่ข้างหลังรั้วลวดหนาม
ข้างหลังมีต้นไม้แล้วมองไม่ค่อยเห็นอะไร
วิเคราะห์กันใหญ่เลยค่ะว่าเสียแป้งอัดคลิปนี้จากที่ไหน
สถานที่จะเป็นที่ไหนยังไงได้บ้าง
เท่าที่ดูดูจากต้นคลิปอะค่ะ
ที่เห็นว่าเป็นมือเสียแป้งเหมือนเอื้อมออกไปจากกล้อง

ถูกต้องก็เลยวิเคราะห์กันว่า
คลิปนี้เสียแป้งน่าจะเอากล้องของตัวเองตั้งเอาไว้แล้วกดอัดด้วยตัวเอง
มีไหมต้นคลิปขอดูต้นคลิปหน่อย

ขอเปิด เป็นมือจังหวะยกออกก็คือเหมือนแตะที่ปุ่มอัดสีแดงๆปุ๊บแล้วก็ถอนมือออกมาก่อนที่จะสวัสดีพี่น้องชาวใต้
นี่ค่ะลักษณะการแต่งกายลองดู
หมวกแก๊ปกลับด้านใส่เสื้อแขนยาวสีดำ
หนวดเคราเนี่ยโกนอะยังเหลือเคราลางๆนิดนึงหรือนั่นคือเงา
แต่น่าจะโกนอยู่ตลอด อ่าถ้าดูจากอ่าครึ้มๆหน่อยหน่อยข้างบนเนี่ยก็คือ
ไม่ได้ว่าเฟิร์มอะเหมือนตอนแรกแต่วันออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่ว่าหนีออกมาเนี่ย
วันนั้นดูเกลี้ยงกว่านี้ อ่านี่น่าจะผ่านการโกนไปบ้างแล้วล่ะวันนี้มันโอ้โห ใช่ค่ะ
สามวันแล้ว เดือนกว่าแล้วถ้าไม่ได้โกนเลยตั้งแต่วันหนีออกจากโรงพยาบาลน่าจะยาวแล้วนะคะ โอ้ครึ้มกว่านี้อีก
เสื้อคอกลมแขนยาวสีดำแขนจำคล้ายเสื้อเดินป่าหนาพอสมควรเท่าที่สังเกตด้วยตา
ดูดูแล้วก็คล้ายกับเสื้อตัวที่เสียแป้งใส่ตอนที่หนีออกมาจากโรงพยาบาล คล้ายไหมคะ คล้ายอยู่นะ
ข้างหลังเห็นต้นปามอยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสวนปาล์มน้ำมันสักแห่งหนึ่ง เพราะจุดที่เสียแป้งยืนมีรั้วลวด
แล้วก็มีตะข่าย ข้างหลังเป็นต้นปาล์มน้ำมันสูงประมาณสองเมตรอายุประมาณสัก สามถึงหก ปี
น่าจะเป็นปลามใหม่เพิ่งปลูกค่ะ
บอกว่าน่าจะเป็นสวนปามที่มีเจ้าเข้าเจ้าของ

จากคลิปจะได้ยินเสียงไลน์แจ้งเตือนได้ยินใช่ไหมคะ

แต่เครื่องไหนไม่ใช่เครื่องนี้แน่ที่กำลังอัดอยู่
ถูกแต่ก็อาจจะมีอีกสักเครื่องนึงแล้วก็เนี่ยค่ะ
มีสัญญาณแน่นอนไม่ใช่ที่ที่อับสัญญาณ
น่าจะต้องสามารถติดต่อคนสนิทได้
และลองดูสีหน้าแววตาน้ำเสียงท่าทีพี่อุ๋ย
เขาดูสบายนะ ไม่มีการขมวดคิ้วเลยนะ

นี่เขาดูเล่าสบายดูเล่าชิว
พูดตรงสมมุติถ้าเราไม่รู้จักเสียแป้งมาก่อนเนี่ย
เหมือนคนมาอัดคลิปเล่าเรื่องราวอะไรสักอย่างให้ฟังไหม

ไม่ได้ดูแบบ ไม่ได้ดูสู้ผอมตอบอะไรอย่างนั้น
โซมเหลือเกินเครียดเหลือเกินว่าโอ้โหเราคือนักโทษที่
หนีคดีโดนไล่จับ
หนีคุกหนีโรงพยาบาลออกมาใช่ไหมดูแบบยืนชิว

ดูไม่ได้กังวลว่าเฮ้ยซ้ายมาไหมขวามาไหมข้างหลังมาไหม

แล้วนี่กลางวันด้วยนะ ไม่ได้มาแอบอัดกลางคืนด้วยนะ ใช่ไหม
อ่ากลางวันแสกเลยใช่นะแต่จะอัดกี่รอบนี่ไม่รู้นะ
แต่ที่แน่เนี่ยเขาอัดคลิปนี้ความยาวสี่นาทีครึ่งนะน้องมิ้น

เน็ตต้องดีนะ มันต้องส่งคลิปยาวนะ ต้องดีมาก ไม่
ตรงกระตุกอะไรเลยลื่นไหลเลย
อ่าแล้วก็ส่งมาให้คนแล้วก็ส่งต่อต่อกันมานี่แหละนี่นะฮะ
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ทราบ

กระแสข่าวเรื่องการขอมอบตัวเนี่ยมาแรงมาก

เพราะเป็นการยืนยันจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บิ๊กต่อ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล

บอกว่า มีญาติของเสียแป้งเนี่ยติดต่อมายัง รุ่นน้องของบิ๊กต่อคนหนึ่ง

เพื่อให้ประสานมายังพบตรว่าเสียแป้งจะขอมอบตัว
แต่มีข้อแม้อยู่สองข้อมีเงื่อนไขอยู่สองข้อ
คือห้ามวิสามัน

ห้ามดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือเขา

ส่วนเรื่องที่ว่าเอาอย่าไปดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือเขาเนี่ย
ตอนที่พาหนีไปเนี่ยอันนี้คงให้ไม่ได้

เพราะคุณคือนักโทษที่หลบหนี
ยังไงต้องมามอบตัวอ่า

คือในคลิปเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้มอบตัวนะ

เขาไม่เคยติดต่อขอมอบตัวนะในคลิปเนี่ยที่เขาบอกเนี่ย
วันนี้นะฮะเราสอบถามไปยังพบตรนะฮะ
ต่อบอกว่าได้เห็นคลิปของเสียแป้งแล้วนะฮะ
แต่ขอตรวจสอบก่อนว่าใช่ตัวจริงหรือไม่ พร้อมกับระบุว่า เมื่อวานนี้ที่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ย
ซึ่งนักข่าวสอบถามเรื่องการ เสียแป้งจะขอมอบตัว

เสียแป้งยังอยู่บนเขาหรือไม่
แต่ตอนนั้นเนี่ย ยังไม่สามารถตอบได้
เพราะข้อเท็จจริงเนี่ยเสียแป้งลงมาจากเขาบรรทัศน์
มาอยู่ด้านล่างเนี่ย ตั้งแต่ยี่สิบ พฤศจิกายน แล้ว พ่อแม่เจ้าได้ทุกคนว่าอย่าไปเล่งซึ่ง

เพียงแต่ว่าในทางของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไม่สามารถเปิดเผยในทางสาธารณะได้
แต่ความจริงเนี่ยข้อมูลเนี่ยรู้แล้วว่าลงมาตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายน
โดยมีรถกระบะช่วยเหลือพาตัวลงมา
ก็เลยสั่งถอนกำลังบางส่วน

เพื่อตั้งด่านป้องกันไม่ให้เสียแป้ง
ย้อนกลับขึ้นมากบดานบนเขาบรรทัศน์อีก

แต่พบตรบอกเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์นักข่าว

จะทำให้เสียแป้งเนี่ยรู้ว่าตำรวจเนี่ยรู้ความเคลื่อนไหวของเสียแป้ง
แบบหายใจรถต้นคอ ทั้งหมดมันคือยุทธวิธีของตำรวจ
หากบอกไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะหนีไปต่ออีก
ส่วนคลิปในวันนี้ที่เสียแป้งส่งมาแล้วก็มีการเผยแพร่กันเนี่ยนะฮะ
พบตรเชื่อว่าต้องมีคนถ่ายให้
ถามว่าแล้วใครจะ ถ่ายให้ พบตรบอกว่าโอ้ ยิงอย่างเดียวกับเตะไม่ได้รับรับประกัน
ก็ตำรวจในพื้นที่พัทธลุงนั่นแหละ
จำได้ไหมวันแรกที่มีข่าวเรื่องที่ว่าพบตรบอกมีเงื่อนไขสองข้อเนี่ย
ถึงขั้นบิ๊กต่อบอกว่าเสียแป้งหนีได้ทุกวันนี้
เพราะมีตำรวจในพื้นที่เป็นนอนบ่อนไส้

พบตรบอกเชื่อว่ามีมีคนถ่ายให้แล้วมีตำรวจในพื้นที่พัทธลุงนั่นแหละ
นะที่คอยช่วยเหลือโดยขณะนี้เตรียมออกหมายจับแล้วนะฮะ
พร้อมกับคนที่เป็นเจ้าของรถกระบะที่พาเสียแป้งเนี่ยลงมาจากเขาบรรทัศน์ด้วย
ส่วนคนที่ได้คลิปมาคนแรก แล้วเอามาส่งต่อต่อต่อกันเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกมาให้ข้อมูลด้วยว่า
ไปรู้จักไปได้คลิปมาได้ยังไง ได้จากเสียแป้งโดยตรง
หรือได้จากตำรวจที่คอยช่วยเหลือเสียแป้ง หรือจากได้ได้จากใครอะไรยังไง
เพราะมันต้องเอาไปให้ถึงแบบแหล่งที่มาว่าเสียแป้งเนี่ย
อยู่ที่ไหนส่งคลิปจากไหนไปอัดคลิปตรงไหน อืม
นี่นะครับทุกผู้ชมครับคือถ้าจะย้อนไปดูนะ
พอพบตรบอกว่าอย่างนี้นะถ้าฟังอย่างนี้น้องมิ้น
นั่นเท่ากับว่าวันนี้บิ๊กต่อบอกกับเราเนี่ยว่า
เมื่อวานเนี่ยที่นักข่าวมาสัมภาษณ์ผมเรื่องเสียแป้งจะมอบตัวเนี่ย
ก็ยอมรับว่าผมก็แม่มันก็พูดได้ไม่เต็มปาก
ไม่ใช่ว่าเรื่องติดต่อมอบตัวนะหมายถึงเรื่องที่ว่าความเคลื่อนไหวของเสียแป้ง
เพราะความจริงเนี่ยตำรวจรู้แล้วนะว่าเสียแป้งลงจากเขาบรรทัศน
ตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายน มีคนขับรถกระบะพาลงไป อ๋อแต่ยังพูดไม่ได้อย่างนี้
แต่เมื่อวานนักข่าวมาถามเนี่ย มันบอกไม่ได้
ไม่งั้นมันเสียเรื่องของยุทธวิธีในการตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ตั้งแต่วันนั้นก็สั่งถอนกำลังลงมาบางส่วน
แต่บางส่วนยังอยู่เพื่อป้องกันเสียแป้งเนี่ย

นี่เมื่อวานนี้นะฮะภาพซ้ายมือนะฮะ
ก็จะดูท่านก็อาจจะดู อึดอัดอัดอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหน่อยนี่เห็นไหม
ก็เลยยังเหมือนกับพูดได้ไม่เต็มที่
วันนี้ท่านก็บอกว่าเอาละไหนก็มีคลิปเสียแป้งอัดมาอย่างนี้
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
ซึ่งอย่างที่บอกว่าพอตอนนี้เนี่ยมั่นใจแล้วล่ะ
ว่าเสียแป้งลงมาแน่นอนแล้วอัดคลิปสี่นาที
เราก็เลยไปคุยกับลุงแจ้งอดีตผู้ใหญ่บ้านตราบ

รายชื่อพาดพิงเนี่ยมีประมาณห้ารายชื่อ
ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนจับเสียแป้งที่คดีเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมคะ
แล้วเขาบอกเขาขอร้องขอความเป็นธรรม
ว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรมในเรื่องนี้
เขาบอกว่าโอ้โหคนทำผิดมีตั้งหลายคนหรือมีอะไรใครต่อใครอะ
ยวอืมไปคุยกับลุงแจ้งค่ะอดีตผู้ใหญ่บ้านตระนะคะ
ลุงแจ้งบอกว่าผมเห็นคลิปแล้ว
ผมมั่นใจเลยว่าคลิปนี้เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่รู้แหละว่าที่มาอยู่ที่ไหนแต่มีที่ไปแน่นอน

ที่ไปน่าจะอยากส่งให้ถึงอายการบอย
แล้วก็ตำรวจอีกสามสี่นายที่เอ่ยชื่อนั่นแหละ

เขาย้ำไปแล้วนะว่าเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับตำรวจ
ใช่ไหมที่เขาบอกว่าถ้าผมยิงผมก็ยิงตายแล้ว
แต่ผมไม่ยิงเพราะเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับผม

เขาแค่ต้องการอยากออกมาทวงคืนความยุติธรรมให้ตัวเอง
ลุงแจ้งบอกนะคะว่าผมมั่นใจ
ด้วยศักดิ์ศรีคนใต้พูดแบบภาษานักเลงเลยนะ
ถ้ามีการดำเนินคดีกับอายการบอยและตำรวจอีก สามสี่ นาย
ตามรายชื่อที่เสียแป้งพูดขึ้นมาจริง
ลุงแจ้งว่าแบบนี้

เพื่อไว้ทุกข์ให้กับความไม่ยุติธรรมที่ตัวเองได้เจอ

ลุงแจ้งบอกผมไม่รู้หรอกว่าเป็นจุดไหน
ปามในเขาบรรทัศน์ก็มีตั้งหลายที่
แต่ก็คงจะเป็นที่ที่มีสัญญาณนั่นแหละ
เสียแป้งคงมีคนคอยให้ความช่วยเหลืออยู่
ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมเคยเป็นคนที่ถูกล่ามาก่อน

ตัดสินใจออกมาถ่ายคลิปเปิดหน้าแบบนี้
แชร์ต่อมาให้มันออกมาจนถึงสื่อมวลชนแบบนี้เนี่ย
ก็น่าจะทำให้ตำรวจหาพิกัดเพื่อเข้าถึงตัวเสียแป้งได้ง่ายขึ้น
ถ้ารู้ว่าโทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นของใคร
เป็นธรรม การที่ผมนี่มาผมไม่ได้ ปล่อเลย ไม่ต้องสงสัยเลยจริงจริงไม่จริง นะแต่ว่า ยา ยาเสพติดไม่ใช่ของมันเป็นของไอ้เขียว เขาเขาเขาเขาพูดความจริงแล้ว เขา ที่เขาพูดมาเขาพูดความจริงหมด นะ ผมผมคิดว่าในเราในในฐานะผมคนใต้นะเป็นคนใต้
คนถ้าจะพูดอะไรก็พูดอย่างจริงใจกัน
พูดภาษานักเลงกันถ้าว่าได้ก็ได้
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ ถ้าจะพูดก็พูดถ้าไม่พูดก็ไม่พูด

ผมบอกไม่ได้ว่าพื้นที่มันตรงไหน
เพราะว่ามันสวนปามที่ที่จังหวัดตรังก็ดี
ผมผมผมผมผมผมผมผมการันตีออกมาเลยว่าการแต่งตัวเนี่ย มันในในในในในฐานะนะ ขอขอขออนุญาตในฐานะนะ
ในฐานะว่าเขาบอกว่ามันเป็นทหารพราน ชุดดำเป็นเรื่องที่ไม่แปลก
ผ้าสีดำนี่ไม่แปลกเลยทหารพรานก็รักมากนะ
ถ้าว่าถ้าว่าคิดคิดตามที่ว่าเอาเอาตามเอาตามที่ผมผมเคยรับราชการมานะ
ถ้าเห็นคลิปคลิปในโทรศัพท์ในโทรศัพท์เนี่ยมันเช็คออกได้ ว่าพิกัดไหน
เห็นไหมบางทีเขาเช็คเขาเช็คตามตามโทรศัพท์โทรศัพท์สัญญาณโทรศัพท์ตรงนั้นตรงนั้นสัญญาณโทรศัพท์ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ใช่ก็ไม่ยากก็ไม่ยาก
ลุงแจ้งบอกว่าถ้าดูจากบรรยากาศ
ด้านหลังของเสียแป้งที่ยืนอัดคลิปอยู่เนี่ยสวนปามเนี่ยก็บอกไม่ถูกหรอกว่าที่ไหน
สวนปามมันเยอะมากใช่ค่ะนะฮะส่วนเรื่องใส่ชุดสีดำ
ก็เป็นวิถีแบบในพรานอะ เขาจะชอบชุดดำอย่างนี้
แขนยาวเสื้อดำแบบเนี้ยนะ อ่าทุกผู้ชมครับทีนี้หนึ่งในเนื้อหาที่ เรื่องปกติ
เสียแป้งเขาอัดคลิปวันนี้นะเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางคดีให้กับตัวเอง
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจนต้องหนีคุกออกมาอย่างเงี้ยนะฮะ ทางเสียแป้งเนี่ยเขาพูดอยู่
อยู่ประโยคนึงนะ บอกว่าคดีผมเนี่ย มีผมคนเดียว ที่ไม่ได้รับการประกันตัว
พี่น้องดูสิว่าความยุติธรรมยังมีไหม ทั้งอันนี้เขาเอ่ยชื่อนะเสียแป้งเอ่ยชื่อนะ
ทั้งอายการบอยแล้วก็เอ่ยชื่อตำรวจอีกสามนาย ได้รับการประกันตัวและอายการไม่ฟ้อง
ทั้งทั้งที่เป็นผู้วางแผนนี่เขาบอกว่าอย่างเนี้ยอ้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ทำลักษณะแบบนี้เหมือนที่เสียแป้งก็บอกเขาไม่รับความเป็นธรรมเนี่ย
บอกว่าแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ วิ่งเต้นล้มคดี มีจริงครับ คือเขาก็เคยออกมาใช่ คนเดียวกับ คน ที่ออกมาปฏิเสธหรือ
เชื่อผม เพื่อนผมเป็นทนายความต่างจังหวัด
โทรมาแจ้งว่าเป็นเรื่องจริง ส่วนใครบ้างนั้น ก็ไปหาหลักฐานเอาเอง
ขอดูข้อความทนายเดชาใหญ่หน่อยทนายเดชากิติวิทยานันต์นะฮะ
บอกต้องหนีเพราะต้องการขอความเป็นธรรม
ทนายเดชาบอกว่าข้อมูลที่เสียแป้งพูดถึงโดยเฉพาะการเอ่ยชื่อถึงอัยการคนหนึ่ง
เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง และในช่วงที่เกิดคดีความของเสียแป้ง
อายการคนนี้ก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง ปัจจุบัน ย้ายไปอยู่สงขลา
โดยตอนนี้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ซึ่งทนายเดชาบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
หลักฐานต่างคงจะค่อยออกมาเรื่อย
ชอบเที่ยว เราสังเกตง่ายๆแล้วกัน อัยการที่ชอบเที่ยวชอบนั่งกินเหล้ากับทนายตำรวจเนี่ยอือฮึครับ
อันนี้ความเห็นจากทนายเดชานะฮะ ค่ะ
คือหลายคนก็วิเคราะห์กันใหญ่เลยว่าตกลงคลิปนี้ของจริงใช่ไหม
ถึงแม้ตำรวจจะออกมายืนยันแล้วคนใกล้ชิดที่เคยพบเจอเสียแป้งก็ออกมายืนยันแล้ว
อ้าวมีอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะพันธุ์ตำรวจโทวิรัติจีนเมือง
หัวหน้าชุดปรับรามยาเสพติดตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
คนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นมือปราบเสียแป้งเคยไล่ล่าจับกลุ่มเสียแป้งในอดีตก็หลายครั้งแล้ว
อ่าออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงค่ะ นี่มือปราบเสียแป้งแล้วนะ
คลิปนี้ของจริงแน่นอน รู้จักจริงๆนะคะ แสดงว่ารู้จักเสียแป้งดี
วิเคราะห์เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย ฟังจากเสียงดูจากท่าทางเนี่ย
คล้ายเสียแป้งมากนั่นแหละ แต่เขาบอกว่า จริงๆจากการที่ สัมผัสกับเสียแป้งมานานเนี่ย
รู้สึกว่าหน้าตาไม่ใช่ในลักษณะนี้เท่าไหร่หลังจากที่ไล่ล่ากันมานานอะนะ
แต่เอาจริงบางทีด้วยหนึ่งเดือนที่ต้องใช้ชีวิตแบบหนีการไล่ล่าอยู่ในป่า
หรืออาจจะมีแอปในโทรศัพท์เดี๋ยวนี้โทรศัพท์
และจากการที่หลบหนีอยู่ในป่านานหรือเปล่าเลยทำให้หน้าตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหน่อย พ่อแม่คือแขวนมาตั้งแต่
ดูคลิปวันนี้แล้วมั่นใจไหมครับว่าเสียงที่ออกมา
เป็นเสียงคลิปของชวลิตตองด้วงครับ
หน้าตามันมันมันคล้ายนะไม่กล้ายืนยัน

แต่ว่ามันมันที่สัมผัสมามันมันไม่ใช่แบบนี้

แต่มีการแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปบ้าง

น่าจะอาจจะใช้แอปในโทรศัพท์อะไร
ไม่ทราบแต่ว่าหน้าตามันมันไม่ใช่แบบนี้นะ
ผมว่าจะคล้ายๆอะแต่ว่าไม่ยืนยันไม่ไม่ครับผม

คือท่านบอกว่า

แต่หน้าเนี่ยมันแม่ไม่ค่อยคุ้น
ไม่ค่อยคุ้นเท่าที่เคยไล่จับมาเนี่ย

เขาบอกว่าคล้ายอยู่แต่ว่ามันไม่สักทีเดียว

แต่หน้า หน้าตาน่าจะไม่ใช่คืออาจจะดู ดูสดใสเออหน้าตามัน
ดูผ่องใสดูเกลี้ยงเกลา
ไม่เหมือนภาพในโปสเตอร์หรือว่าต่างที่เคยเจอ

แต่เสียงนี่ใช่เลย อ่า ทีนี้เนี่ยแหม ผบตรบอกว่า เสียงใช่เลย
ตำรวจรู้ข้อมูลแล้วล่ะว่าเสียแป้งนาโนตเนี่ย
จากหนีลงจากเขาบรรทัศน์มาตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายนใช่ไหม
แปลว่ารู้มาก่อนสี่วันแล้วนะ

คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่เย็นวันนี้ก็จริง ค่ะ
แต่ไม่รู้อัดวันไหนนะ ใช่ไหม สมมุติอัดวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเพิ่งเผยแพร่วันนี้ นั่นน่ะสิ ใช่ค่ะ
คิดว่าเขาจะยังอยู่ตรงตรงสวนปามที่มีรั้วตรงนี้อยู่เหรอ ไม่อยู่หรอก
เขาคงไม่ส่งคลิปตรงนี้ แล้วบอกว่ามาจับฉันสิ
ใช่ไหม อ่าท่านผู้ชมครับเราได้คลิปจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านป่าพงนะฮะ
เป็นรอยต่อกับหมู่บ้านที่อยู่ติดกับน้ำตกท่าช้าง
นี่คือคืนวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรถกระบะคันนี้นะฮะ
วันนั้นจำได้ใช่ไหมครับวันที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเจอเสียแป้งบนเขาบรรทัศน์แถวบ้านตระ
ฝั่งอำเภอประเหลียนจังหวัดตรังแล้วมีการยิงประทะกันช่วงกลางวันนะที่เจอ
ทีแรกมีข่าวถึงขั้นบอกว่าเสียแป้งถูกวิสามันแล้วด้วยซ้ำ
แต่สุดท้ายก็ได้รับการยืนยันว่าไม่ใช่ปะทะกันแต่ว่าหนีไปได้
นี่คือช่วงค่ำนะฮะ บริเวณน้ำตกท่าช้างอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะฮะ
กล้องวงจรปิดรถกระบะสีดำคันหนึ่งสองทุ่มสี่สิบสองนาที
ขับเข้ามาที่น้ำตกเป็นช่วงเวลาหลังมีการยิงประทะกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะฮะ
จากนั้นยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
รถกระบะคันนี้ขับกลับออกมา
ซึ่งถ้าหากเป็นตอนกลางคืนเนี่ยมันแทบไม่มีรถอยู่แล้วนะฮะ

ชาวบ้านก็ยืนยันว่าไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้าน

เพราะถ้าเกิดว่าปะทะตอนบ่ายแล้วลงเลย
หนีมาเนี่ยขึ้นรถกระบะแล้วลงมาเลย
แต่พบตรบอกว่ามีคนขับรถกระบะพาเสียแป้งลงมาเนี่ย
เมื่อยี่สิบพฤศจิกายน
มันก็ทิ้งช่วงห่างกันอยู่พอสมควร
จริงก่อนที่จะมีคลิปนี้ออกมายืนยันว่าเสียแป้งลงมาแล้วจริงเนี่ย
จริงเมื่อเช้านักข่าวเราก็บอกมาเหมือนกันนะว่า
คือมันมีแหล่งข่าวที่แบบลือกันหนาหูมากจริงว่าเขาลงมาแล้ว
ลงมาแล้วแล้วมีการส่งผ่านฝากมาบอกว่าเขาปลอดภัยดีด้วยซ้ำ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีมาเป็นคลิป
ไม่ได้มีเป็นลายลักษณอักษรที่ยืนยันว่าลงไปแล้วจริง
แต่ว่าคนที่เขาอยู่หน้างานกันเขาพอรู้กันแล้ว

คือมันมีคนใกล้ชิดของเสียแป้งเนี่ย
เขาบอกเหมือนกับบอก ผ่านผ่านหรือว่าแจ้งกันว่า เสียแป้งไม่ได้อยู่บนเขาบรรทัศน์แล้ว
แล้วปลอดภัยดีแล้วไม่ได้ติดต่อขอมอบตัวด้วย
ใช่ แต่ตอนนั้นมีแต่คำพูดบอกเล่า
มันก็ไม่สามารถที่จะเอามาเสนอแบบฟันทงได้

ว่ามีตำรวจเป็นนอนบ่อนไส้ใช่ไหม ใช่ครับ
ทีมข่าวได้ข้อมูลแบบนี้มานะคะว่า

วันนั้นตำรวจคุมตัวเสียแป้งได้หลังจากการปะทะแล้วนะ
ตำรวจคุมตัวเสียแป้งได้แล้ว
แล้วก็นำตัวลงมาที่ควนหินกองแล้วด้วย
มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่อยู่ด้วย
พักพวกของเสียแป้งจำนวนนึงก็เดินทางมาสังเกตการณ์ด้วย
การนำตัวเสียแป้งลงมาจากเขาบรรทัศน์เนี่ย
เพื่อยืนยันว่าเสียแป้งจะปลอดภัยและไม่มีการวิสามันเกิดขึ้น
แล้วนำตัวเสียแป้งและคนสนิทไปไว้ที่เซฟเฮาส์ที่พัทธลุง

และมีข้อมูลอีกด้วยว่า
ถ้าเสียแป้งไม่ได้อยู่ในเซฟเฮาส์กับตำรวจ
ก็จะต้องมีการล้างแค้นคนที่ทำให้เสียแป้งติดคุก

ถ้าเอาแรกสุดเลยพี่อุ๋ยจำได้ป่ะคะ
ตอนที่เสียแป้งหนีออกมาจากโรงพยาบาล
กระแสข่าวแรกที่ออกมาก็คือว่า
หนีเพราะจะไปตามล้างแค้นคนที่ทำให้เขาติดคุก
ก่อนที่จะบอกว่าไม่น่าใช่หรอก

เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเสียแป้งไม่อยู่ที่เซฟเฮาวส์กับตำรวจ
แปลว่าจะมีการล้างแค้นคนที่ทำให้ติดคุก

แต่จะมีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง
เพราะแค้นมากที่เสียเงินวิ่งเต้นคดีเกือบยี่สิบล้าน
แต่ยังต้องติดคุกแล้วติดคนเดียวด้วย
ทั้งหมดนี้เป็นคำพูดของเสียแป้ง
แล้วก็บอกว่ามีหลักฐานที่จะผิดบุคคลที่กล่าวอ้างด้วย
อันนี้คือข้อมูลที่ได้มาจากคำบอกเล่าอีกทีของแหล่งข่าว

มันก็เลยเหมือนกับเป็นข้อมูลมาสองส่วน
ส่วนหนึ่งคือคนใกล้ชิดที่พูดแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเสียแป้งปลอดภัยดี
หนีได้ไม่ได้ขอมอบตัว อ่าอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยคุมได้ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ใช่ ทีนี้ ถ้าฟังจากข้อมูลแหล่งข่าวเนี่ยฟังเหมือนเสียแป้งนี่แค้นมากเลยนะ
มีความแค้นมากที่แบบเสียเงินไปเยอะแล้วติดคุกแถมติดคนเดียวอีก
คุณผู้ชมยังจำเรื่องนี้ได้ไหมคะที่ว่ามีอายการออกมาเปิดเผยว่าถูกส่งจดหมายข่มขู่
อ่า อ่า วันนั้นเขาเปิดหน้าด้วยใช่ไหม
ใช่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์เลยแล้วท่านบอกโอ๊ยผมอยู่คนละจังหวัดไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเสียแป้งเลย
อายการปานนะคะอายการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอายการภาคเก้ารักษาการในตำแหน่งอายการจังหวัดคดีศาลแขวงสงขลา
ออกมาชี้แจงบอกว่าเนี่ยมีบุคคลปริศนาที่อ้างตัวเป็นสมุนเสียแป้งส่งจดหมายมาข่มขู่
เนื้อความในจดหมายเขียนแบบนี้ค่ะ
มึงเอาเงินที่มึงไปเงินมึงเอาเงินที่มึงเอาไปคืนพี่แป้งด้วย
มึงเป็นพวกเดียวกับไอ้บอย พวกมึงหักหลังทีมกูมึงรู้อยู่แก่ใจ
มึงระวังตัวไว้ได้เลยคนพัทธลุงด้วยกันไม่น่าทำกันเลย
พร้อมวาดปืนสั้นไว้ในจดหมายแบบนี้ด้วย แล้วลงท้ายจดหมายว่า ตาย โอ้โห
อายการที่ท่านได้จดหมายฉบับนี้เนี่ยท่านชื่ออายการปาน ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะตอนนั้นก็เราก็เอ๊ะแล้วบอยไหนอะไรยังไง
ไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือแต่วันนี้บอยเนี่ยไม่รู้บอยไหนไง
แต่ในคลิปของเสียแป้งวันนี้ เสียแป้งพูดชื่อ ชื่อบอยอยู่
อายการบอยเรียกแบบนี้ ไม่รู้ใคร ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า คนไหนอะไรยังไงนะ
ใช่ค่ะ แต่อายการปานเนี่ยในจดหมายนี่เขา ที่ว่าได้รับ
ที่คนส่งมาให้ซึ่งท่านเปิดเผยเองนะ จดหมายฉบับเนี้ยใช่ค่ะ
เพราะว่า ปานไปแจ้งความแล้ว บอกว่าอะไรนะ บอกว่าเป็นพวกเดียวเหรอ
บอกว่ามึงเป็นพวกเดียวกับไอ้บอยพวกมึงหักหลังทีมกู
เอาเงินที่มึงได้เอามาคืนพี่แป้งเลยนี่ โอ้โห ซึ่งอายการปานไปแจ้งความที่ส
พเมืองสงขลาแล้วครับบอกผมเพิ่งย้ายมาจากพัทธลุงอืม
เมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาย้ายมาจากสำนักงานอายการคดีเด็กและเยาวชนจังหวัดพัทลุง
มารับตำแหน่งอายการศาลแขวงจังหวัดสงขลาหนึ่งเมษายนปีนี้
เป็นผู้บังคับบัญชาอายการบอย เขาบอกเขาเป็นผู้บังคับบัญชาอายการ
จริงโทษผมก็ไม่ได้มากมากไม่ แต่ที่ผมผมนี่
ผมอยากให้ ผมเกรงกลัวอิทธิพลอะไรผมไม่ได้เกรงกลัวนะเราก็ทำงานมาเยอะแล้วนะครับถ้าท่านเกรงกลัวแล้วเพื่อประชาชนจะพึ่งใครนะครับในกระบวนการยุติธรรม
นั้นไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะแต่ปัญหาก็คือถ้าสื่อสารไปอย่างนี้นะครับมันไม่ได้นะแล้วก็ผมเองต้องกลับมาทบทวนแล้ว
ว่าเอ้ยคุณทำอย่างนี้กับในสำนักงานอัยการนะครับผู้รักษากฎหมายนะครับอยู่ในกระบวนการไม่ได้นะครับผมเห็นอย่างนี้ไม่ได้
การปานบอกไม่ได้เกรงกลัวอะไรเรื่องนี้แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เอ้า ไปคุยกับ พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรกันหน่อยดีไหมคะ
อดีตผู้บัญชาการปรับปรามยาเสพติดก็ จริงต้องบอกว่า เกาะติดแล้วก็ให้ความเห็นใน เรื่อง หนึ่งให้ความ ร่วมมือ ช่วยเหลือด้วยนะ
ตั้งแต่เสียแป้งหนีออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยนะคะ วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์
รายการไทยรัฐนิวส์รูมนะคะกับคิงแล้วก็กายนะคะ เป็นอีกหนึ่งรายการข่าวออนไลน์ของไทยรัฐนี่แหละ
ก็พูดถึงเรื่องการไล่ล่าเสียแป้งว่าจริงเนี่ยเสียแป้งน่าจะหลุดออกจากวงล้อมตำรวจตั้งแต่วันปะทะนั่นแหละ
แต่จะไปอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ยไม่รู้ เพราะเสียแป้งชำนาญพื้นที่เคยเป็นอดีตทหารพรานผ่านการฝึก
รู้วิธีเอาตัวรอดได้ดีถึงจุดนี้คงไม่มีใครเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแล้วล่ะ
เพราะเขาหนีไปด้วยความแค้นที่ฝังแน่นหลุดจากเขาบรรทัศน์เมื่อไหร่
คงเตรียมไปจัดการคนที่หักหลังมากกว่าและถ้าล้างแค้นแล้วอาจจะมอบตัวก็ได้
เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่เขาจะรอด
ด้วยความคับแค้นใจไง วันที่มันหนีออกจากโรงพยาบาลครับครับ

ครับ อืม มันยัง ไม่หนีนะ มัน อืม

มันก่อนนะ อ ม อืมื อ๋อต้องมาสางแค้นก่อนนะฮะ

นี่คือการวิเคราะห์นะคะของท่านเรวัต
ส่วนข่าวลือเสียแป้งที่ว่าลงมาจากเขาบรรทัศน์แล้วเนี่ย
ก็อย่างที่บอกยืนยันแล้วนะคะไม่ลือแล้วนะ
เพราะเขายืนยันด้วยคลิปของเขาเองว่าอันนี้ลงมาแล้วแน่เพราะดูจากแก๊กกราวแล้วเนี่ย
มันดูไม่ใช่วิวบนเทือกเขาแล้วอะ
แถมมีสัญญาณด้วยเพราะอย่างที่รู้กันว่าเทือกเขา บ รรทัศน์ไม่ค่อยมี สั ญญาณถูกไหม คะ Thal si to chiang ma ya bum ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยคือลงมาในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแล้วนั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องดูเพราะว่าพบตรก็บอกแล้วนี่
ว่ารู้ว่าลงมาตั้งแต่ยี่สิบแล้วแปลว่าตำรวจก็คงจะดำเนินการอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า
นี่ฮะถ้าดูลักษณะการแต่งกายของเสียแป้งนาโนตนะครับ
ชุดที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ภาพในกล้องวงจรปิดนะที่มากับพวกที่มารับไปเนี่ยลงจากลิฟต์ไปเนี่ย
เสื้อยืดสีดำแขนยาวแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็กางเกงรู้สึกจะเหมือนเป็นห้าส่วนไหมคะพี่อุ๋ย
ไม่ได้ใส่หมวกนะฮะ ค่ะ แต่ในมือถือกระเป๋าหรืออะไรสักอย่างอยู่
มีรั้วรวดหนามนะฮะ คือต้นปามที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
เราก็ลองดูนะฮะจากคลิปนะ ก็สูงเนี่ยประมาณสักสองเมตรแล้วนะครับ
ถ้าสูงสองเมตรอายุของปาล์มจะประมาณสามถึงหกปี
แต่ไม่รู้สวนปามที่ไหนยังไงนะฮะมีรั้วลวดหนามด้วยนะครับ
คลิปไม่รู้อัดวันไหนนะแต่ได้รับการเผยแพร่ในวันนี้

บางคนก็บอกถ้าดูจากลักษณะปาล์มแล้วเหมือนปาล์มทางฝั่งนู่นแล้ว
ปามาเลก็มี บางคนก็บอกแถวสตูนละมั้ง
คือถ้าเกิดเสียแป้งอัดคลิปแล้วโดยเฉพาะพุ่งเป้าไปที่ ความไม่ยุติธรรม
แล้วตามข้อมูลเดิมบอกแหมเคยยัดงงยัดเงินหรือว่ามีการอะไรนะวิ่งเต้นคดีใช่ไหม
ใช่บอกว่าจ่ายเงินมาตั้งเกือบยี่สิบล้านอะ
แต่สุดท้ายแล้วโอ้โห ติดคุกเนี่ยโทษนานด้วยเนี่ย
แถมติดคนเดียวด้วยคนอื่นได้ประกันตัวไปหมดเลยแล้วไม่ฟ้องอีก
คือสุดท้าย ถ้าจะถามว่าเสียแป้งต้องการความยุติธรรมเนี่ยสู้ต่อไป ผมไม่ได้รับความ
คือจะว่าไปมันก็ต้องมาพูดกันนะว่าไอ้ความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมเนี่ย
มันคือเรื่องไหนยังไง ไม่ยุติธรรมทางคดีจริง
แบบไม่ได้ทำผิดเลยเป็นแพ้อย่างนี้หรือรู้สึกแค้นเรื่องให้เงินไปแล้ว
แล้วไม่หลุด อันนี้ต้องแยกเป็นส่วนนะ แล้วแล้วไม่หลุดคดี
คือความยุติธรรมหรือเปล่าที่ว่าให้เงินไปแล้วแล้วมีคนที่รับเงินแล้วไม่หลุดคดี
อันนี้มันเรียกว่าความไม่ยุติธรรมหรือเปล่า หรือมันคือแค้นเรื่องที่ว่า ให้เงินแล้วยังโดน เสียเงินฟรี
ตรงนี้มันมันคือส่วนนั้นมันต้องแยกส่วนด้วยนะ
เพราะในสถานะเนี่ยต้องเอาในแง่ความเป็นจริงเนี่ยณขณะนี้เสียแป้งนาโนตคือนักโทษชายที่หลบหนีคดี
หนีจากคุกไปหลังจากที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วก็หนีจากโรงพยาบาล
ใช่คือถ้าจะบอกว่าอิงตามคำพูดเขาที่บอกว่าคนอื่น ก็ทำ ใน
ทั้งที่เป็นคนวางผงวางแผนด้วยทำไมเขาโดนคนเดียว
พูดแบบนี้แปลว่าเขาก็ยอมรับใช่ไหมว่าเขาทำจริงๆ แต่มันมีคนอื่นร่วมด้วยเพียงแต่ว่าคนอื่นอะไม่โดนเหมือนที่เขาโดน
เพราะเขาไม่ได้บอกว่าโอ้ผมไม่ได้ทำผิดเลยผมเป็นแพ้หรือยังไง
รู้ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวอ้างชื่อด้วยนะอีกมุมหนึ่งต้องรอฟังเขาชี้แจงด้วย

จากข้อความเนื้อหาในคลิปต่างเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเสียแป้งหนีออกจากเขาบรรทัศน์ลงมาแล้วนะฮะ
วันนี้คุณออสซี่ดลวี ผู้สื่อข่าวของเรานี่ลงพื้นที่ต่อใช่ไหม ใช่ค่ะก็ไปสำรวจเส้นทางที่คาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีของเสียแป้งตั้งแต่
ปะทะแรกๆเลย คิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ตรงเขื่อนวังเลนในอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะคะ คุณออสซี่ดนรวีก็เลยลองไปย้อนรอยดูซิว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบไหนยังไงได้บ้างถ้ามาทางนี้ อืม
ก็เดินทางสำรวจพื้นที่เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยกว่าจะไปถึงได้ต้องนั่งเรือท้องแบนไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าวังเลนสองคนนะคะ
มีนายปราโมทศรีอินหรือว่าพี่โมดแล้วก็นายธีรศักดิ์หมุนหวานหรือว่าพี่ศักดิ์
คุณออสซี่ก็นั่งเรือจากหน่วยพิทักษ์ป่าวังเลนไปที่ตีนเขาที่ตั้งอยู่สุดเส้นทางอ่างเก็บน้ำวังเลน
ครึ่งชั่วโมงค่ะถึง พอไปถึงคุณออสซี่ก็เดินเข้าไปในป่าเพื่อจะขึ้นไปบนเทือกเขาบรรทัด
ตรงนี้พี่โมดเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าบอกว่าชาวบ้านจะเรียกว่าน้ำตกเทวดา เดินเข้าไปหลายกิโลเมตรนะคะ ถึงจะเจอลำธารจากน้ำตกสองแห่ง
ซึ่งตลอดเส้นทางนี้เนี่ยเป็นป่าดงดิบรก ชื้น มีต้นไม้ ใหญ่หลายชนิด ไม้มะค่า ตะเคียน ทองหลุมพอ แต่ละ ต้นนี้อายุ กว่าร้อยปีหมดเลยนะคะ ในยาเสพติดที่ ว่าพบที่ว่า ตำรวจขึ้น ไปจุดประทะครับยาเสพติดก็ เกี้ยวไม่ใช่ของผมครับ
แต่ตลอดเส้นทางมันก็มีเส้นทางสัญจรของชาวบ้านที่เขาไปกรีดยางในสวนบนเขานั่นแหละเห็นไหมเป็นทางเดินแบบนี้เลยเดินได้ อื
ซึ่งบนนั้นมีสวนอยู่หนึ่งสวนนะคะ ไปเจอขนำบนสวนยางชาวบ้านที่มีไม้ฟืนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องครัวประกอบอาหาร
ได้คุยกับพี่มดพี่มดบอกว่าถ้าจะขึ้นไปจุดสูงสุดจริงคือเขาเพชรจะต้องเดินเท้าขึ้นไปอีก๖กิโลเมตรทางขึ้นค่อนข้างลาชันเป็นสรรเขาสัตว์มีพิษก็มีเยอะนะมีแมงป่องมีทากมีงูปลาค่างที่มีพิษดุนแรงกว่างูอื่นและเส้นทางด้านบนเขาเพชรกลางคืนเดินไม่ได้เลยเพราะหมอกจะลงจัดต่อให
ถ้าเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่จะใช้เวลาเดินทางห้าวัน
ย้ำว่าชำนาญในพื้นที่แล้วนะคะเดินห้าวันค่ะ
ถ้าจะใช้ชีวิตอยู่บนเขาเนี่ยโอ้ยผลหมากรากไม้หลายชนิดเลย
มีกลอยมีหัวมันมียอดเตาร้างยอดหลาโอน
ส่วนถ้าลงมาที่ตีนเขาบรรทัศน์บริเวณนี้เนี่ยต้องขึ้นเรือเท่านั้น
ถ้าจะหนีต่อยังไงต้องขึ้นเรือจนถึงฝั่งเท่านั้น
เป็นฝั่งถนนควนดินสอป่าพยอมที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
หลังจากนั้นไปไหนก็ไปเถอะไปได้ทุกที่เลย
เนี่ยครับมันมีต่างๆตีคนต่าง
คุณก็จำนานตั้งนะ เออคน คือพลานนั่นครับ เขามันลำบากเลย มีกำไว้กำนำกำก็กำ ครับ โอ้พลานได้ไหมเนี่ยนะ ลำบากไหมเวลาทางเดิน ซึ่งตลอดเส้นทางบนเขาเนี่ยมันมีน้ำแบบนี้เยอะไหม เส้นทางบนเขาที่ มานะ เป็นแก่ทางเดินเขาเขาหินนะ ไม่ไม่มีเลย ครับ ไม่มีเนี่ย ครับไม่มีแล้วไม่มีน้ำเรามีป่ายางก็คือมีน้ำมันแหละ
ถ้ามีป่ายางครับสังเกตป่ายางถ้ามีป่ายางมีส่วนก็ต้องมีน้ำมันแหละ
ก็ไหนก็ไหนดูอีกหน่อยกันแล้วกันที่แซคลงพื้นที่ไปเนี่ยแม่ ค่ะ
ก่อนจะรู้ว่าเสียแป้งเขาลงไปแล้วเนี่ยนะแล้วอัดคลิปมาเย็นวันนี้เนี่ย
แซ็กก็ยังอยู่ข้างบนอัดคลิปอยู่เลยนะคะ ช่วงที่ ว่า ไป ลงพื้นที่ไปตามดูร่องรอยต่างตัวผม ก็ได้รับ ความ เป็นธรรม
ก็เอาธรรมชาตินะเอาวิถีชาวบ้านมาฝากบนบ้านตระนะฮะ
เนี่ยถ้าเสียแป้งอยู่ก็คงอยู่แบบนี้แหละเนาะ
อยู่ใกล้กับแถวขนำพรานก
อ่าที่เขาไปตามรอยหาพรานนกที่ช่วยเสียแป้งอะ อ่า ค่ะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหช่วงนี้เห็ดโคนกำลังขึ้นเยอะดีเหลือเกิน
หน้าฝนได้ฝนตกนะภาคใต้ช่วงปลายปีนี่นะฮะ
ชาวบ้านบอกเห็ดโคนเนี่ยราคาขายกิโลกรัมละสามร้อยบาทนะฮะ
ได้เท่าไหร่ขายหมดตลอดมีเยอะมากช่วงปลายปีแบบนี้นะฮะ

คุณผู้ชมครับที่บริเวณขนำของพรานนกหรือว่านายนก
คนสนิทของเสียแป้งนะฮะชาวบ้านแล้วก็พรานป่าที่ขึ้นมากับเรา
บอกว่าโอ้โหดีใจกันเลยครับเพราะว่าเจอเป็นเห็ดโครน
คุณผู้ชมครับโลละสามร้อยบาทแล้วก็หายากมากตรงนี้เนี่ย
เขาบอกว่าจะต้องมีเป็นพวกแม่ปลวกอยู่นะครับถึงจะมีขึ้นนะครับ
เดี๋ยวมาดูการเก็บนะครับคุณผู้ชมครับว่าบิดยังไงนะฮะ
เนี่ยเขาบอกว่าให้หมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับ
แล้วก็ดึงขึ้นมาแต่อันนี้คือหักนะคุณผู้ชมครับเนี่ยอันนี้คือแบบหักนะฮะ
แต่ที่ชาวบ้านหยิบขึ้นมาได้เนี่ยนี่ใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชม
โลละสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวกันนะคุณผู้ชมครับ
ก็จะผัดเห็ดโคลนปลากันนะครับ
หลังจากที่เราเก็บเห็ดโคนได้นะครับก็น่าจะประมาณเกือบสามโลนะครับ
ตอนนี้ก็เห็ดเนี่ยอันใหญ่ๆเลยนะครับก็เก็บกับพี่ๆชาวบ้านนะครับ
ที่นี่เขาบอกว่าหายากมากนะครับแล้วก็ถ้าเจอเนี่ย
ก็จะเจอกันเป็นแบบโม่งๆเยอะๆเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาไปขายบ้าง
ว่าเอาไปประกอบอาหารบ้างนะครับอย่างเมนูที่ประกอบอาหารก็เป็นพวก
เลี้ยงปลาหรือว่าเอามาผัดก็อร่อยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปลองทำกินกันครับ
เอาล่ะเอาเป็นว่าแน่นอนแล้วนะคะเสียแป้งลงมาแล้ว
เผลอจะลงมานานแล้วด้วยไม่รู้ว่าก่อนยี่สิบไหม
ตอนนี้ถึงทีของชาวบ้านแล้วค่ะพี่อุ๋ย

ใช่เคยบอกเอาไว้แต่ตำรวจบอกว่าคือต้องรอผู้บังคับบัญชาก่อนว่าจะยังไงยังถอนกำลังไม่ได้ใช่ไหม

กิจเมื่อไหร่บอกมาซ่อมทางให้หน่อย

คือปกติแล้วเส้นทางรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาไปในหมู่บ้านตราที่อำเภอประเหลียนจังหวัดตรังเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาจะใช้สัญจรขี่รถลงมาซื้อของ
แต่ช่วงเนี้ยเจ้าหน้าที่อะ

เพราะว่าโอเคปฏิบัติหน้าที่ชาวบ้านก็เข้าใจแหละ
ขึ้นลงขึ้นลงกันแถมฝนก็ตกบ่อย
ทางมันก็เลยพังหนักกว่าเดิมแบบนี้ค่ะ

แต่ชาวบ้านก็ต้องลงไม่งั้นเขาซื้อของที่ไหนอะ

มันโอ้โหตกหล่มไปก็ต้องช่วยกันเข็น

แซคหรือเปล่าใช่ไหมไปช่วยชาวบ้านช่วย

ตกหล่มขนาดนี้ชาวบ้านไม่รู้จะขึ้นลงยังไงเลย

ไหนไหนเสียแป้งก็ลงไปแล้วเนี่ย

เพราะตอนนี้เส้นทางเสียหายแบบ

แม้กระทั่งคนที่จะไปกรีดยางก็เดือดร้อน
สัญจรอะไรไม่ได้เลย ต่างก็เละฟังหมดเลยรถหมาก ชาวบ้านเขาบ่นกันยังไงบ้างตอนนี้ เขาก็วนกันว่าต่างมันเจ้าแต่
ว่า ในลักษณะที่ทำงานต่อไปก็คือตำรวจก็ก็ต้องทำงาน พอเสร็จเรื่องแล้วก็ก็ต้องพร้อมแซมให้อยากให้ต่างๆให้มัน บายนะรถเหลืองบดร่วนกันได้ก็อย่างดี ครับ
กันไม่ได้ ลำบาก อะนี่แหละค่ะ
ทีนี้เราไปตามเจอผู้ชายอีกคนนึงพี่อุ๋ยใครฮะ
หนึ่งในนั้นน่ะเขาชื่อ

เป็นเจ้าของค่ายเพลงด้วยนี่คนนี้คนนี้ที่มีการถ่ายภาพร่วมเฟรมกับเสียแป้งนะคะ
ก็เลยไปถามว่ารู้จักกันไหมหรือว่าแค่ร่วมเฟรมกันเฉย
ตอนนั้นเขาไปงานแต่งกัน ไปงานแต่งเขาบอกรู้จักจริง
ตอนนี้ในรูปเนี่ยมีดรทิวากรแก้วบุญส่งนายกอบตหนองทงที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
เป็นงานแต่งเสียแป้ง งานแต่งเสียแป้ง อ๋องานแต่งเสียแป้ง
แต่ว่าโอภารานี่เขาไม่ได้เป็นคนร้องนะ
ค่ายเพลงวันนี้พอดีบังเอิญไป
เจอดรธิวากรไปร่วมงานคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นก็เลยถามว่าเออว่าจะถามหลายทีแล้วเห็นรูป

เขาบอกรู้จักจริงเสียแป้งเป็นรุ่นพี่เขา
สมัยเรียนมัธยมเนี่ยเรียนโรงเรียนเดียวกันสักยี่สิบปีก่อนได้
แต่พอเขาจบมสามเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตแล้วก็ไม่ได้เจอเสียแป้งอีกเลย
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียแป้งไปทำอะไรมาบ้าง
ไม่รู้ว่าเสียแป้งเคยเป็นทหารพรานหรืออะไร
พอม๓เขาย้ายไปภูเก็ตเรียนจบปริญญาตรี

แล้วมาเจออีกครั้งก็คืองานแต่งเสียแป้งตามภาพนั่นแหละ แล้วก็เจอกันประปรายบ้างตามงานเลี้ยงต่างๆ ส่วนภาพที่มีการเผยแพร่ว่าเสียแป้งร่วมเฟรมกับตำรวจอะ และข้าง
หลังมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนเหมือนนั่งกินข้าวแล้วก็มีเขาร่วมเฟรมด้วยนั่นน่ะ อันนั้นเป็นภาพเมื่อปีหกสี่นี่เองแหละ
เป็นภาพที่ไปบังเอิญเจอกันที่ร้านอาหารที่อำเภอหาดใหญ่
จากนั้นติดต่อกันครั้งสุดท้ายก็สักสองสามปีที่ผ่านมาได้

เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นอบตหนองทงเนี่ย
ก็ทำค่ายเพลงอยู่พัทธลุงที่เป็นเมืองเล็ก

เสียแป้งก็ไม่ได้มีคดีแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาด้วย
จริงแล้วเขาบอกว่าจากใจรุ่นน้องฝากถึงรุ่นพี่นะ
ถ้าเสียแป้งดูข่าวอยู่เนี่ยก็อยากจะให้เสียแป้งมอบตัวเถอะ
อยากให้เสียแป้งมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อจะได้เจอหน้าครอบครัว ผู้ต้องหาอะไรต่างๆแล้วก็เราก็ไม่ เรารู้จักกันแล้วก็พบปะกันอะไรพูดคุยกันอะไรต่างๆก็ เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า ชีเส้นทางเดินของชีวิตนะครับใครจะไปรวมกวนรวม
ไปทำอะไรอันนี้ก็เราก็ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วเพราะต่างคนต่างมีเส้นทางชีวิตของตัวเองนะครับผมผมคิดว่า ยิ่งหนีก็ยิ่งไกลยิ่งหนีก็ยิ่งอันตรายต่อตนเองนะครับ
แล้วก็คำว่าไกลก็น่าจะยิ่งไกลจากครอบครัว
ยิ่งไกลจากคนรักพรรคพวกเพื่อนฝูง
ถ้าอยู่ในเรือนจำผมว่าอย่างน้อยๆนะครับ
ไม่ว่าคดีโดนตัดสินกี่ปี
หน้าลูก หน้าภรรยา หน้าเพื่อนให้มอบตัวนะครับแต่ก็ขอให้เจรจาให้ลงตัวครับ